อยู่ในโลกออนไลน์คือรถแท็กซี่

ไฟกระพริบไม่พอขึ้นทีเป็นหลักร้อย

พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันก่อนเลยค่ะ

วิ่งเป็นตัวเลขอะไรเลย

กว่าบาทนี่มันออกต่างจังหวัดได้แล้วหรือเปล่า
คือที่เห็นคลิปเมื่อสักครู่ก็คือเป็นนาทีที่ผู้โดยสารกับคนขับรถแท็กซี่เขาโต้เถียงกันเรื่องมิเตอร์นี่แหละ
คือจอดรถโต้เถียงกันเลยนะ
ผู้โดยสารบอกว่าพี่มันไม่ใช่แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มันจะเป็นไปได้ยังไง
จอดอยู่เฉยขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้
แท็กซี่ก็บอกมันขึ้นตามมิเตอร์มันขึ้นตามเรท
ผู้นั่งก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้พี่จะมาขึ้นอะไรทีละร้อย
คลิปนี้ก็เลยนี่แหละค่ะแชร์วนไป
ตอนนี้คนชมเนี่ยกว่าสามแสนแล้ว
โดยคลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ากิติก๊วยสมบูรณ์
ระบุข้อความบอกว่าเหตุการณ์จริงเรื่องจริงเกิดขึ้นกับตัวผมเอง

ชาวเน็ตเขาก็เข้ามาวิภาควิจารณ์กันเยอะเลยนะ

มีคนขับแท็กซี่มาแสดงความคิดเห็นด้วยแต่ไม่ใช่คนขับแท็กซี่คันเกิดเหตุนะคะ
เป็นคนอื่นเขาก็บอกว่าเอ๊ะมิเตอร์ของรถคันนี้เสียละมั้ง
ใช้คำว่าเสียแล้วมั้งแต่คนขับรถแท็กซี่ในที่เกิดเหตุบอกว่า

เล่าให้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลฟังเลยว่า

ขึ้นรถแท็กซี่เรียกจากกระทุ่มแบนค่ะ

บอกขอลงจากรถก่อนเพราะว่ามิเตอร์มันขึ้นเร็วเหลือเกิน

ตัวเลขเนี่ยโดดขึ้นทีเป็นหลักร้อยทีละร้อยทีละร้อย

ปกตินั่งแท็กซี่แล้วมิเตอร์ไม่น่าขึ้นแบบนี้ได้

ผมว่าเราไปโรงพักกันดีกว่า

ไม่ต้องถึงขนาดไปโรงพักก็ได้

ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็โทรไปแจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะ

คือรถแท็กซี่ที่ขึ้นปกติก็คือมันก็ขึ้นเป็นตัวนิ่งอะ

เมื่อสักครู่ช่วงภาพบอกนี่นาฬิกาหรือเปล่า
มันทำไมมันเป็นตัววิ่งแบบนี้มันแปลกจริงนะ
แล้วขึ้นทีละร้อยนี่มันก็เกินไป

ไม่เคยเห็นค่าโดยสารขึ้นไปเป็นพันขนาดนี้นะ
ในกรุงเทพมันไม่น่าถึงเนาะ ค่ะ